หมดทุกวงเลย สองมือมือหนึ่งสองมือมือหนึ่งแสนกว่าค่ะยอด อืม เขาก็จะส่งแค่ตอนรอให้ครบได้รับตังค์ครบทุกวงพอรับครบทุกวงปุ๊บก็หายเลยไม่ส่งหนูเลย อืมแล้วหนูอืมอืมอืม อืม

เดือนที่แล้วอะ เขาโพสต์กินอยู่กินหรูอยู่สบายอะอืมทำให้แบบ
หนูก็เลยทักไปด่า ว่าทำไมมีตังค์ซื้อของพวกเนี้ย
ทำไมไม่คืนอืมหนูก็เลย ก็เลยบอกว่าถ้าไม่คืนเนี่ย
จะโพสจะโพสแล้วนะเออว่าพูดแบบนี้มันก็เหมือนว่า
มึงก็โพสต์ไปดิกูไม่คืนถ้ามึงโพสต์มึงก็ไม่ได้คืนกูสักบาทหรอก
แล้วก็เลยบอกว่าทุกวันนี้กูก็ไม่ได้คืนอยู่แล้วเออถ้ามึง
ถ้ามึงจะไม่โอนมาวันเนี้ยกูจะโพสต์แล้วมันก็บอกมึงก็โพสต์ไปดิ
กูไม่คืนจะทำไมอะไรเงี้ย หนูก็เลยแคป โพสต์ลงแล้วก็
ขีดชื่อขีดตาอะไรอย่างเงี้ยไว้ว่าเออเนี่ยลูกหนี้แบบนี้ก็มีนะ
อะไรอย่างงี้เออตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วเขาก็ บล็อกหนูก่อนจะบล็อกอะ
มันก็ด่าหนูว่า เออกูกูไม่คืนมึงหรืออีฝนแบบสกอยด่าอะไรแบบแรงอะ
แล้วก็บล็อกไปแล้วหนูก็คิดว่าอืมก็ทั้งมีเคอร์ฟิวทั้งมีโรคมีอะไร
ตามไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้มันมีโรคอะไรอย่างงี้เข้ากรุงเทพ
ก็เราขี้เกียจตามอะพี่คือท้องอยู่ด้วยอืม หนูก็เลยแบบว่า เออ
หนูก็เลยแบบเออปล่อยผ่านไปอืมผ่านปล่อยผ่านไปก่อน แล้วมาเนี่ย
สองวันที่แล้วเขาไลฟ์สดพาดพิงถึงหนู ก็มีคน ถ่ายคลิปอะ
โทรไปหามันเลยอืมมันก็เหมือนว่ามันจะตบหนูอย่างงูนี่ก็ด่า
หนูขึ้นไปอะพอไปถึงปุ๊บปิดเครื่องเขาคอมาตั้งแต่ก่อนหนูออกจากบ้านแล้วนะ
เช็คว่าหนูไปกับใครบ้างหนูก็เป็นเพื่อนสองคนผู้หญิงอืมมันก็
แบบว่าเออเนี่ยก็ให้ผู้ชายแฟนเขาแอบอ้างเป็นตำรวจนะอะไรอย่างเงี้ย
นู่นนี่นั่นคือหนูว่าอุ่นใจอยู่แล้วเพราะว่าถ้าไปแถวเออหน้าอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย
มันมีกล้องอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรจะขอตัวตัวหนูบอกหนูตัวตัวอยู่แล้ว
เออพอไปถึงปุ๊บปิดเครื่อง แต่ว่ามีคู่อรินางที่อยู่กรุงเทพอะเยอะมาก
เขาก็เลยบอกว่าเออในห้องอยู่ไหนอะไรยังไงเขาเลยเป็นคนพาไป
หนูก็เลยรู้ห้องพอหนูไปเคาะห้องให้ออกเขาก็เหมือนตะโกนด่าในห้องแหละ
ไม่ออกอืมแต่กระโดดออกหลังห้องมีคนเห็นทันพวกหนูเลยหนูก็เลยวิ่งออกไปดัก
ก็ตบก่อนตบก่อนตบได้ ตบได้แป๊บนึงตำรวจมา ก็เลยหยุดก็ตามที่ในคลิปค่ะ
ตอนนั้นถ่ายแค่ตอนตำรวจมา มันไม่มีคนถ่ายทัน
อืม ใช่ค่ะ แสดงว่าตบกันไปสองรอบ

มีกระเทยด้วยกระเทยคู่หนึ่งกระเทยฝั่งหนูเป็นคนตบ
กระเทยฝั่งหนูเป็นคนตบคนที่นอนตรงพื้นอะคือกระเทยฝั่งมัน

แล้วคือมันก็ เล่นแต่ตอนที่ตำรวจอยู่อืม

เขาก็พูดว่า ทำไมมึงจะทำอะไรกูได้
ก็ไม่มีวิแววที่จะคืนหรือว่าอะไรเลย

ค่ะเกือบเกือบแปดหมื่นอืมประมาณนั้น

นั่นแหละทำให้หนูฟิวขาดเลยว่ารวยจัดแต่มาด่า
หนูว่าเป็นเด็กแว้นมั่งสก๊อยมั่งอะแบบดูถูกมั่ง
ว่าเป็นอย่างงู้นงี้แต่ตัวเองอะใช้ของแบรนด์เป็นแสนนู่นนี่นั่น
แต่ว่า กูมีกูรวยแต่กูไม่คืน

เพราะไอ้เจ้าหนี้ปากหมาแบบมึงกูตั้งใจจะไม่คืน
จะทำไมอะไรเงี้ยอืมมันก็เลยทำให้
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะหนูก็เลยแบบทนไม่ไหวแล้วพี่หนูใจเย็นมาสามปีอะ หนูให้โอกาสตลอด
ละพันก็ก็ผ่อนมาสี่ขอแค่ผ่อน
เราก็ไม่ประจานไม่อะไรเราก็สามปีอะถือว่าหนูใจเย็นมากเลยนะ อืมเพราะเราอะใช้หนี้แทนมันแล้วเราจำเป็นต้องใช้แล้วเรา
เดือดร้อนอะหาเงินมาได้เราต้องไปผ่อนให้มันอะเข้าใจไหมคะคือเราก็เก็บมาตลอดว่าเออหาเงินมาไม่ได้ใช้เองทั้งทั้งที่เงินเราก็ไม่ได้ไปใช้กับมัน

แล้วก็เก็บมาตั้งนานแล้วแต่มาเจอไอ้ตรงที่มันพูด
ดูถูกแล้วก็โชว์รวยแล้วก็พูดเต็มๆเลยว่า
มีแต่ไม่คืนอืมก็เลยทำให้หนู

รับงานแบบอย่างว่าค่ะ

เคยโดนจับเรื่องค้าประเวณีด้วยค่ะ

เขาก็ที่เขาใช้ของแท้กันค่ะ
เขาก็มาบอกว่าเออแบบของปลอมนะดูออกอะไรอย่างนี้

ส่วนมากใครคบได้ไม่นานก็เลิกคบกันนะคะ
ใช่ก็ไม่เคยเห็นมีเพื่อนที่แบบคบกันนานๆ
เป็นสิบปีห้าปีไม่มีนะ
โซมีแต่เพื่อนใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคู่เปลี่ยนเพื่อนไปเรื่อยๆค่ะ

น่าจะค่ะนิสัยปลอมๆอย่างเงี้ยแหละค่ะแบบ
ชอบโชว์รวยทำรวยอดรวยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แบบบางทีแบบมีลูกค้าอย่างเงี้ยแบบว่าไปทำงานรับงานมีลูกค้าก็ไปอวดรวยกว่าอะไรอย่างเงี้ย อว
ว่าตัวเองรวยกว่าบ้านรวยกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมเขาเป็นคนที่ไหนเขาพัทยาเลยหรือว่าไปอยู่กรุงเทพ อื
น่าจะอยู่พัทยานี่แหละค่ะ ค่ะ

เมื่อก่อนก็อยู่พัทยานี่แหละค่ะแบบว่าเคยใช่ค่ะเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่พัทยา
ก็เห็นบ่อย คบคนนู้นเปลี่ยนคนนี้คือเปลี่ยนบ่อยอยู่
แล้วเรื่องใช้จ่ายเงินนี่คือเขาเขา เขาเป็นในเขามาเล่นแชร์อะไรอย่างเงี้ยหรอ ใช่ค่ะ
เล่นแชร์ค่ะแล้วก็แบบว่าอวดรวยว่ามีตังค์
จริงก็ ก็เคยมีคู่กรณีหลายคนนะแบบว่าคอมเมนต์มาว่าเออโดนเหมือนกัน
เรื่องแชร์อะไรอย่างนี้แล้วก็ปากดีด่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป